มาต่อกันที่นี่เลยค่ะพี่รุ้งรุ้งราวา
หนึ่งในนักแสดงซิกคอมนะคะเรื่องออฟฟิศนี้มีลุ้นทางไทยรัฐทีวีของเราคุณผู้ชมค่ะ
พูดก็พูดนะพี่รุ้งเนี่ยปกติเนี่ยมักจะรับแต่บทคนงานบ้างล่ะ
บทสาวเปิลโกะบ้างล่ะแต่จริงคุณผู้ชมรู้ไหมว่า
ที่สำคัญหลายคนนะอาจจะไม่รู้ว่าพี่รุ้งเนี่ย

รุ้งเนี่ยนะเคยเขียนเพลงให้นักร้องดังหลายคนล่าสุดจับมือกับพี่เจเน็ตเขียว
ทำเพลงใหม่ให้ลูกทุ่งสาวพี่นุษย์วิลาวันคุณผู้ชมคิดดู
ซึ่งส่วนตัวพี่รุ้งเนี่ยเขาบอกว่าพี่ไม่ถนัดร้องเพลง
เพราะเคยร้องเองแล้วมันไม่รุ่งก็เลยผ่านตัวเองมาอยู่เบื้องหลังเลยละกัน
ส่วนเรื่องความรักพี่รุ้งย้ำนะคะว่าพี่ยังโสดโสดอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
และที่ลือกันให้แซ่ดว่าพี่เนี่ยมีแฟนเป็นโอป้าเกาหลี
มันก็เป็นแค่มุกที่ถ่ายกันในซิตคอมออฟฟิศนี้มีลุ้นต่างหากล่ะ
ไม่ได้มีอะไรหรอกอะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่รุ้งกันหน่อยค่ะ
มีละครให้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเด้อ
ติดตามผลงานกันยังไม่ทันได้หายหน้าไปไหนค่ะ วันนี้แชร์ย้อนนะคะ
ก็ได้มาสัมภาษณ์อะนะคะ ดีใจมากเลยอะนะคะบ่มีเลยตอนนี้โสด
บ่มีเลยตอนนี้โสดโสดสนิทแมน โอ้ยแต่งเพลง เห็นบอกว่าแต่งเพลงอยู่
พ่อแม่พี่น้องค่ะ แต่งมาสองเพลงเด้อกำลังสิทยอยออกค่ะ
แล้วก็ นักร้องนี่รับรองเลยว่าก็คือเสียงมวลแน่นอน
แต่งเองร้องเองเคยแต่งไปแล้วแล้วก็ทุกมือนี่ก็ฟังเอง
ก็เลยก็เลยแต่งให้คนอื่นร้องดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่งเองร้องเองฟังเองอีกเหรอ เออ ก็ต้องฟังเอง

การแสดงก็เลิศแล้วก็เป็นนักแต่งเพลงด้วยคุณผู้ชม
ต้องดูที่ความสามารถนะ ใช่ค่ะ